ตอนนี้โผล่มารถเก๋งของผู้หญิงคนหนึ่ง
นี่เธอก็ขับไปแล้วก็ถ่ายภาพนี้เอาไว้ได้
ก็โพสต์ลงไปเขาบอกว่าโอ๊ยเกือบสติแตก
คุณผู้ชมครับเขียนเล่าแบบนี้กำลังขับรถอยู่
ตอนแรกเห็นงูมันโผล่ข้างหน้ามันก็ไม่เท่าไหร่
สักพักมันเลื้อยมาที่ด้านขวา

คือ ตามองตาประสานใจมาก กราฟิกไหม
ประสานใจ ถ้าเป็นคุณคุณทำยังไงอะ เฮ้ย

จ้องตาก็แล้ว

โทรหาพี่กู้ภัยเลยรีบเลยตั้งสติก่อน
กู้ภัยมาแล้วพี่เขาบอกว่าโอ้ยมันเป็นลูกงูเหลือม

ถ้าเกิดว่าใครเจอแบบนี้ตั้งสติก่อนแล้วก็โทรหนึ่งเก้าเก้าแป๊บเดียวพี่กู้ภัยจะมาช่วยอย่างไวมาก ค่ะ
เพิ่มเติมนิดนึงเกิดบนถนนพระรามเก้ากรุงเทพมหานคร

ใช่ มีเรื่องอื่นอีกไหมบอกแค่นั้นเหรอ? หลายคน
กำลังจะบอกเรื่องของทะเบียนรถหลายคน
คุณผู้หญิงครับ ทะเบียนรถคุณอะไรครับ ค่ะค่ะว่าไง

เผื่อจะให้โชคอะไรกันไปนะครับ